การอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก่อน นะฮะ ค่ะ
ก็เอามาให้ดูอุทาหรณ์ระวังทั้งรถเล็กแล้วก็รถใหญ่คุณผู้ชม
รถจักรยานยนต์เข้ามาคนขี่คนซ้อนเข้ามาด้วยกัน
แล้วรถยนต์เนี่ยเขามองไม่เห็นคุณผู้ชมเขาก็เลยชน
คนขี่กระเด็นไปทางคนซ้อนกระเด็นไปทาง
แต่มีคนนึงเนี่ยกระเด็นไปและศีรษะเนี่ยไปกระแทกกับกระจกรถของรถยนต์ ค่ะ
เสียชีวิตเลยแล้วก็ตกลงมานอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้ครับ
นี่คืออุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นกับเรื่องของการขับขี่
ไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ที่บริเวณปากซอยบางปลาสามสิบเอ็ดครับ
ก็ไปเจอร่างของนางสาวเมษาจิตสุขอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นอนจมกองเลือด
คนนี้เป็นคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะแล้วเขาก็เสียชีวิตนะฮะ
เลือดเต็มไปหมดเลยส่วนคนขี่คือนางสาวสาธิภาอายุยี่สิบแปดปีบาดเจ็บนะฮะ
อันนี้ก็ได้มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแต่ภาพที่เห็นเนี่ยโอ้โหดูสิฮะ
ใครจะทำใจได้ นะครับร้องไห้ร้องห่มแบบนี้ญาติเดินทางมาดูศพผู้เสียชีวิตครับใช่ค่ะ
คนขับชื่อนงนุษย์อายุยี่สิบเก้าปีนะฮะแน่นอนรถก็มีรอยเฉียวชนเนี่ยคากันอยู่แบบนี้ครับ
แล้วก็โอ้โหแต่ภาพที่มันสะเทือนใจคือมันมีเส้นผมของผู้ตายเนี่ยไปติดอยู่ที่กระจกด้านหน้า
เพราะว่าเหมือนคนซ้อนเนี่ยเขาโดนกระแทกจากด้านหลังใช่ไหมตัวเขาเนี่ยกระเด็นหงายเงือบไป
แล้วศีรษะเขาไปกระแทกกับกระจกของรถเก๋งแล้วเส้นผมเนี่ยก็ติดคาอยู่แบบนี้
แล้วเขาก็ตกลงมาที่พื้นเสียชีวิตนะครับคนขับรถยนต์คุณนงนุษย์บอกว่า
ได้ขับรถไปส่งเพื่อนที่ห้างมาแล้วกำลังจะกลับบ้านย่านบางปลา
เขาขับมาด้วยความเร็วปกติอันนี้คนขับแล้วอยู่ในเลนขวา
พอถึงจุดเกิดเหตุเขามองไม่เห็นว่าเขาอยู่เลนขวาใช่ไหมฮะ
เขามองไม่เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์อยู่ข้างหน้า
เขาก็เลยชนไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวเขาก็เสียใจนะฮะ
ชนไปแล้วก็ถลายไปต่ออีกห้าสิบเมตรไปฟังเสียงคนขับ
ซึ่งนั่งอยู่ในรถตอนที่เกิดเหตุนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่เราวิ่งขวามาตลอด ก็คือเห็นก็ชนโดนแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าชนหรือเปล่าแต่เราก็วิ่งขวาของเรามา เอามา
แต่หนูรับผิดชอบได้นะคะพี่ มีค่ะมี ครับขับรถมีประกันใช่ไหมครับ เธอก็ตกใจแหละสติก็หลุดเหมือนกันเธอก็แบบอยู่เลนขวาเนอะค่ะ
ก็แบบไม่รู้เหมือนกันว่าชนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เธอก็แบบยังควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้แต่ก็พร้อมจะรับผิดชอบ
เพื่อนผู้เสียชีวิตเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็น
เฉลิมบุญอายุยี่สิบแปดปีเขาบอกว่าก็ขี่รถมาด้วยกันนะ
ก็มากับเพื่อนรวมแล้วสี่คนห้าคนก็ขี่กันมาสามคันออกจากซอยบางปลาสิบสอง
ก็จะไปหาเพื่อนแถวตลาดนัดเรือบินนะก็ขี่ไล่กันมา
เพื่อจะกลับรถตรงนี้ตรงจุดเกิดเหตุ
ก็ขี่เลนขวาเพราะอะไรก็คือสะพานกลับรถมันต้องชิดขวาไง
แล้วก็ต้องขึ้นสะพานกลับรถไปนะฮะทีนี้รถของผู้ตายเนี่ยก็วิ่งมา
แต่อยู่รถยนต์เขาไม่เห็นหรือยังไร
แล้วเขาก็ชนเลยคือเขาขับมาค่อนข้างเร็วนะ
อันนี้คนคนขี่รถจักรยานยนต์ที่เป็นเพื่อนผู้ตายบอกว่า
รถยนต์ขับมาอยู่ที่เลนกลางแล้วอยู่เปลี่ยนมาที่เลนขวาสุด
แล้วก็ไปชนรถของเพื่อนเขาจนเพื่อนเขากระเด็นตกลงมาที่พื้น
แล้วก็เสียชีวิตส่วนคนขี่ก็กระเด็นไปตกอีกฝากฝั่งหนึ่งนะฮะ
สุดท้ายแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้
ฟังเสียงเพื่อนผู้เสียชีวิตหน่อยครับ
ไปเลนขวารถ แรงพี่ แรง เบนออกมาขวาเขามาไวไหม เขามาไวมากใช่ไหม แต่คันที่โดนชนน่ะวิ่งอยู่เลนขวาเหมือนกัน ใช่ผมก็อยู่เลนขวากัน แต่ว่า อยู่คันที่เท่าไหร่มา
กันสามคันเนี่ยน้อง เราอยู่คันที่สองแล้ว ผมอยู่คันที่สอง
คันที่โดนชนอยู่คันที่เท่าไหร่ คันแรกเลยใช่ไหมอ๋อเขาหัก คันแรกครับ
ก็คือเหมือนรถเก๋งเนี่ยหักขึ้นมาข้างหน้าเรา

แล้วก็ไม่ได้เบรกเลยลากมาเลย
ใช่พี่ ไม่แตะ เบรกเลยไม่มีรอยเอียด เลยพี่ อืม ไม่มีรอยเบรกเลย
ฟังแบบนี้มันมีประเด็นที่มันไม่ตรงกันน้องชมพู่
เพราะว่าคนขับรถเขาบอกว่าเข้ามาที่เลนขวา

แต่เพื่อนที่ขี่มาด้วยกันคันที่สองที่สามบอกว่าอ้าว

อยู่หักขวามาแล้วไปชนเพื่อนเขาเลย
อันนี้ไม่ตรงกันคงต้องหารักฐานเป็นกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
แต่ว่าตำรวจก็ต้องดำเนินการคนขับรถยนต์

เพราะว่าก็ทำให้มีคนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับ แสดงความเสียใจกับผู้เสีย